คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานคู่นี้หวานจริง
พี่ตู่พบทรกับภรรยาสาวคุณนุษย์นะคะ
คุณนุษย์เนี่ยเพิ่งจะลงรูปในอินสตาแกรมครบรอบเจ็ดปีไปหมาด
โอ้โหทำเอาสาวเนี่ยกรี๊ดกราด

มีค่ะเพราะว่าเขามีแพลนว่าจะพากันไปฮันนิมูลไกลถึงฮาวายอะคุณ

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มในฝันของสาวไทยเลยก็ว่าได้
สำหรับนักร้องเสียงเซ็กซี่พี่ตู่พบทร
แม้ว่าจะแต่งงานไปแล้วแต่ว่าดีกรีความฮอต

ล่าสุดสาวนุษย์ภรรยาคนสวยลงภาพแอนนิเวอร์แซรี่เจ็ดปีที่คบหากัน
ก็สร้างความตาร้อนให้กับสาวทั่วประเทศ
โดยหนุ่มตู่ก็บอกนะคะว่ารู้สึกเขิน
รู้สึกดีที่ภรรยายังจำได้ในช่วงเวลาที่คบหากัน
ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีของขวัญใดให้
แต่เจ้าตัวเผยข่าวดีว่าเตรียมพาสาวนุษย์
บินไปฮันนีมูลหวานครั้งแรกที่เกาะฮาไวน์เร็วนี้ค่ะ

คือก่อนเขาลงผมก็เห็นแล้วล่ะครับครับ
แต่ว่าคือเหมือนพยายามที่จะแบบว่าลดวัน
เพราะว่ามีทั้งวันที่จดทะเบียนมีทั้งวันที่มีงานแต่ง
แล้วถ้าวันที่คบเป็นแฟนด้วยมันจะสามวันแล้วก็ผมว่า

ก็มีความคิดเหมือนกันว่าแต่งงานไปแบบว่าแฟนคลับผู้หญิง

น้องเขาก็ยังติดตามผลงานกันอยู่
แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบขนาดนั้น
อาจจะไปฮานีมูลครับ ที่ยังไม่เคยฮานีมูลกัน
ที่ไหนครับอเมริกา

แพลนไปฮานีมูลน่าจะแปดวันเก้าวันอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ไปเยี่ยมพี่สาวก็อีกสองอาทิตย์อะไรอย่างนี้
ไม่ว่าจะยังไงก็ยังรักพี่ตู่เสมอนะคะ
ถึงแม้ว่าจะแต่งงานไปแล้วก็ตาม
เขาก็เตรียมที่จะพากันไปฮาวาย
ไม่รู้ว่าไปครั้งนี้เนี่ยจะมีเบบีมาให้เรา